ครับน้องผู้หญิงคนนี้อายุแค่หนึ่งขวบเอง
พี่อายุสิบสี่ซื้อขนมเป็นข้าวกรอบญี่ปุ่น
คือจริงมันมียี่ห้อแหละแต่ผมไม่พูดกันแล้วกัน
เอาว่าไอ้ข้าวขนมนี้เดี๋ยวทีมงานลองหาภาพที่เป็นเหมือนกับถุงห่อก็ได้นะ
ขึ้นคู่ขนานก็ได้ครับนี่คือเด็กอายุหนึ่งขวบส่งโรงพยาบาลแล้ว

เพราะถ้าช้ากว่านี้เนี่ยอาจจะตายได้เลยนะครับเพราะติดคอหายใจไม่ออกไง
คือพี่ชายเนี่ยไปซื้อขนมข้าวกรอบญี่ปุ่นแบบนี้นี่นี่ซองขนม
มันจะเป็นแผ่นแบนเรียวยาวแล้วหัวท้ายมันจะมน
เธอมีขายทุกที่ค่ะคุณคิง

ผมเองก็ชอบกินแต่เด็กเล็กกินแล้วมันอาจจะอันตราย
ยวยากและอาจจะติดคอได้นะฮะ
น้องเขากินเหมือนกันแล้วติดคอสำลักเลยครับ
เจ้าหน้าที่ต้องรีบส่งโรงพยาบาลบุรีรำนะฮะ

เหตุการณ์เกิดขึ้นในตัวเมืองบุรีรำครับ
คุณตาของน้องชื่อว่าตาจวน
เป็นสมาชิกอบตสแก่โพรงครับ
คุณตาบอกว่าโอ้หลานชายหลานสาวนี่ช็อกไปตามกันเลย
หลานชายอายุสิบสี่หลานสาวคนที่ส่งโรงพยาบาลอายุหนึ่งขวบ
ตัวเล็กอยู่เลย ขนมติดคอฮะ
ด้วยความที่คุณตาเขาเคยอบรมกู้ชีพกู้ภัยมาก่อน

คุณตาคือคนที่เสื้อสีไข่ไก่ด้านขวา
คุณตาบอกว่าตอนนั้นพอหลานคนโตบอกว่า
ขนมติดคอน้องตาเนี่ยรีบวิ่งไปแล้วจับหลานสาวเนี่ยนะฮะ
คว่ำหน้าลงแล้วตบที่หลัง
คือตบที่หลังคือเอาตัวอกของหลานพาดอย่างนี้
แล้วก็ตบตบตบเพื่อแล้วก็ดูล้วงเศษอาหารออกมา
คือออกมาแล้วแต่ว่าหลานยังหายใจไม่ได้
ยังมีอาการสำลักอยู่ก็เลยต้องรีบพาไปที่อนามัยนี่
ต่างจังหวัดจะเรียกอนามัยหรือรพสต แล้วแต่ เออ
และจากนั้นก็รีบส่งต่อที่โรงพยาบาลใหญ่

เดี๋ยวฟังคุณตาจวนเล่าเพิ่มเติมหน่อยฮะ
ผมมานะ ไม่รู้สึกตัวนะตัวอ่อนตัวนิ่มหมดเลย

ทีนี้ผมมาผมก็ได้เรียนรู้กู้ชีพมา ครับ
ผมก็เอามือแนบกับหน้าอก
ผมเคาะหลังไงปึ๊บปึ๊บนี่นะเคาะหลัง
ทีนี้เด็กร้องขึ้นมาเลย

เนี่ยฮะก็เลยต้องรีบส่งต่อที่รพสตก็คืออนามัยในพื้นที่
แล้วส่งต่อมาที่โรงพยาบาลบุรีรำ
ทีนี้คุณยายบ้าง คุณยายสมจิตฮะ
คุณยายเนี่ยบอกว่าหลานชายไปซื้อขนมมาแล้วยายเตือนหลานแล้วนะ
เห็นปุ๊บยายบอกเลยอย่าให้น้องกินขนมอันนี้นะเดี๋ยวหลานติดคอ ยายเตือนแล้วบอก แล้วแล้วคนพี่ก็อาจจะด้วยความที่รักน้องเลยอยากจะแบ่ง ปันมั้ง จังหวะนั้นเนี่ยเห็นว่าโอเคหลานๆกินข้าวเสร็จแล้วยาย ก็บอกว่าเออถ้างั้นเดี๋ยวพี่ดูน้องหน่อยก็แล้วกันนะยายจะขอไปกินข้าวแล้วทำความสะอาดบ้าน อ๋อ ยายบอกก่อนไว้แล้วเออ ๆ ๆ อ๋ออยากแบ่ง อืม
เดียวหลานชายคนโตตะโกนบอกยายน้องขนมติดคอตกใจมากเลยรีบตะโกนบอกตาจวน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
แต่ก็เข้าใจได้เด็กอายุสิบสี่นะฮะก็อาจจะยังแบบยังไม่รู้ความเท่าไหร่นัก
ก็ต้องย้ำต้องเตือนกันอยู่บ่อยสอดส่องดูแลให้ดีครับ
เพราะอันตรายแบบนี้มีโอกาสเกิดขึ้นได้ในทุกบ้านทุกครัวเรือนจริงนะฮะ
คือมองว่าความเป็นพี่เขาอายุสิบสี่เนี่ยจริงเขาคงรู้แหละ
แต่อาจจะไม่ได้รู้สึกว่าเหตุการณ์แบบนี้มันจะใกล้ตัวแล้วมันจะเกิดขึ้นได้จริงอย่างที่ยายเตือน
อันนี้อีกเรื่องหนึ่งคืออะไรรู้ไหมคุณคิง
การเรียนรู้การปฐมพยาบาลเบื้องต้น สำคัญจริงๆนะ สำคัญ